ภาพสายหมอกจางหลังจากฝนที่ตกลงมาอากาศก็จะเริ่มเย็นลง
ในขณะที่บริเวณตอนกลางประเทศไทยยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่อง

การฟ้าฝนนั้นยังคงมีบทบาทในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ากลุ่มฝนทั้งหมดทั้งมวลยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณมหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอข้ามฝั่งมา
ยังบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกผ่านเมืองไทยของเราจุดตรงกลางประเทศไทย
เป็นจุดที่กระแสลมเอาความชื้นมาปกคลุมพอดีก็จะทำให้กลุ่มฝนเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวเยอะเป็นพิเศษ
และที่สำคัญมีตัวเร่งนะครับก็คือพายุนั่นเองนะครับพายุที่น่าจับตามองในสัป
ดาห์หน้าอย่างที่ได้บอกไปเมื่อวานนี้นะครับมีสองลูกด้วยกันนะครับ
ลูกแรกตอนนี้ก่อตัวขึ้นแล้วนะครับและคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความระลมเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นได้อีกหนึ่งลูกนะครับ
นี่คือลักษณะการหมุนวนของกระแสลมนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุ
ช่วงแรกอาจจะยังไม่มีผลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์นะครับจะไปอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ
ตรงอยู่เหนือเกาะฟิลิปปินส์ก็จะดูดให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ
ตอนนี้แหละครับก็จะเริ่มส่งผลให้ฝนในบริเวณตอนกลางแรงขึ้นนะครับ
พายุแรงอย่างต่อเนื่องจะสังเกตว่ามี สอง ลูกแล้วนะครับ ลูกหนึ่งฉลับไปแถวๆญี่ปุ่นนะครับ
อีกลูกนึงจะขึ้นฝั่งก็ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามีอากาศเย็นเข้ามามีบทบาทอยู่
ทีนี้พายุลูกนี้จะส่งผลอย่างไรต่อประเทศไทยตลอดสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับจากการตรวจสอบพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็ฝั่งที่ติดกับลาวนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
อีสานก็เน้นบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบหกสิบของพื้นที่ครับ
ภาคกลางครับเน้นตอนล่างนะครับรวมถึงฝั่งตะวันตกร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ต่ำสุด ยี่สิบสาม ครับสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนภาคตะวันออกหนักหน่อยนะครับร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ครับ

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกของภาคใต้เนี่ยนะครับ
ก็พบว่าโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ส่วนฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งอันดามัน
โอกาสการเกิดฝนเยอะเลยทีเดียวนะครับร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ
ของพื้นที่คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
กรุงเทพมหานครยังคงเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ

ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ